นี่คือรายการประกวดร้องเพลงรูปแบบใหม่ที่ท้าทายทุกขีดจำกัดของอายุ
ได้เวลาที่คนทุกคนต้องร้อง ยิ่งร้องห่างจากปีเกิดมากเท่าไหร่ ยิ่งได้คะแนน
ได้เวลาที่เพลงทุกยุคจะไม่ถูกมองข้าม
รักคือฝันไป รุนแรงเหลือเกิน

เพลงนี้แต่งปี สองสี่เก้าเก้า ได้คะแนนข้ามรุ่น หกสิบ คะแนน
โบนัสน้อยแต่เราก็มั่นใจว่าอย่างเรามันจะต้องได้
ผมมั่นใจครับว่าผมสู้ได้ทุกเพศทุกวัย
ผมอยากจะไฟท์กับเด็กๆให้มันสุดๆไปเลยครับ
ได้เวลาการเปิดปฐมบท
การดวลเดือดที่ไม่เคยมีมาก่อน
นี่คือร้องข้ามรุ่น
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักร้องหนุ่มหล่อจากยุค เก้าสิบ

พบกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่เพลงดังเพลงฮิตจากทุกยุค
ทุกสมัยจะถูกปลุกขึ้นมาสู้กัน
ยิ่งร้องเพลงห่างจากยุคของตัวเองครับ

เจอกับเราได้ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น

ที่ยิ่งร้องห่างจากปีเกิดมากเท่าไหร่
ยิ่งได้คะแนนข้ามรุ่นมาก

คะแนนข้ามรุ่นที่ได้คือ หกสิบ คะแนน

ยังมีคะแนนการร้องให้อีกคนละหนึ่งร้อยคะแนน

นับคะแนนจากกรรมการรวมกับคะแนนข้ามรุ่น
ถ้าได้ตั้งแต่ สองร้อย คะแนนขึ้นไป
ถือว่าผ่านเข้ารอบ
และสำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับ
จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากผู้สนับสนุนรายการ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท

สะท้อนภาพลักษณ์ผู้นำที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร

จัดหนักจัดเต็มมาก ๆ ครับ

และสามคณะกรรมการมีดังนี้
คนแรก นักจัดคอนเสิร์ตระดับประเทศ
และเป็นดีเจผู้คร่ำหวอดในวงการเพลงมากว่า ยี่สิบ ปี
ไม่มีเพลงใดที่เขาไม่รู้จัก
ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม
คนที่สองเธอคือนักร้องสายเสียงสาย entertain
ด้านฝีมือการร้องถือว่าเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ
และเธอคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่
บนเวทีแห่งนี้ซานินิพาพร
สุดท้ายศิลปินดูโอชื่อดังแห่งยุค แปดสิบ
และแต่งเพลงผู้สร้างผลงานเพลงโด่งดังมากมาย
และโปรดิวเซอร์มือทองผู้ปั้นศิลปินชื่อดังระดับประเทศ
เอาละครับเริ่มจากคุณซานินะ
ครับอยากจะถามถึงรายการของเราสักนิดนึงครับว่า
ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการนี้

คิดว่าเสน่ห์ของรายการเราคืออะไรฮะ
คือผมชอบตรงที่ว่าเพลงในแต่ละยุคแต่ละสมัยอะฮะ
เขาถูกแต่งให้เหมาะสมกับสมัยนั้น
ภาษาที่ใช้เนื้อหาที่พูดถึงเทคนิคในการร้อง
แต่เมื่อถูกคนอีกรุ่นหนึ่งเอาไปร้องเนี่ย

เขาจะเอาไปร้องให้เป็นแบบยุคของเขา
หรือเขาจะพยายามร้องและถ่ายทอดในแบบยุคดั้งเดิม

ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้ ก็น่าสนใจทั้งสองรูปแบบนะครับ

ความยากของรายการเราอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าเกิดเด็กมาร้องเพลงยุคเก่า
หรือว่ารุ่นใหญ่มาร้องแบบว่า ลุคลุคสมัยนี้ลุคปัจจุบันนี้รุ่นใหม่

คนร้องไม่ยากเท่าไหร่กรรมการเนี่ยยาก
ปกติเวลาเราร้องเพลงเราก็จะเอากฎเกณฑ์ของเพลงแต่ละรุ่นถูกไหมครับ

ว่าถ้าร้องได้แบบนี้สไตล์นี้ร้องเอ่อเอื้อนถูกต้องอะไรยังไงเนี่ยก็ให้คะแนนไป
อันนี้กลายเป็นว่าไม่มีกฎเกณฑ์นั้น
ถ้าเอาเพลงเก่ามาแล้วสามารถจะร้องเป็นเพลงใหม่แล้วไพเราะได้เนี่ย
มันก็อย่างแรกก็คือได้คะแนนความต่างของรุ่นอยู่แล้ว

แล้วถ้าเผื่อว่าร้องได้ดีด้วยเนี่ยคะแนนมันยิ่งเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลคูณขึ้นไป
กรรมการเองก็ต้องใช้วิจารณญาณมากด้วยว่า เวลาพิจารณาต้องต้องดูให้มันครบมุมอะครับ
ยากทั้งสำหรับคนร้องและสำหรับกรรมการเลย
ยากแค่ไหนครับเรามาเจอกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันเลยดีกว่า
พร้อมแล้วขอเชิญพบกับคุณเจมส์ปฏิภา
สวัสดีครับ ผมชื่อปฏิพันธ์ ศิลปนันภัยนะครับ
ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
ตอนนี้เจมส์ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามครับ
คณะศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจครับ
ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีครับ

เวทีประกวดที่เป็นร้องเพลงเอ่อไม่เคยผ่านครับที่นี่ที่แรก
แต่ว่ามีประกวดเป็นนายแบบอะครับผม

เพราะว่าเป็นตัวแทนประกวดแต่ละประเทศผมเอาผมเป็นตัวแทนประเทศไทยครับ

มิสก็ได้เพราะว่าทุกครั้งที่เวลามีใครชาวต่างชาติผ่านไป

เพลงที่จะใช้ประกวดวันนี้เลือกเพลงอะไรครับ?

คุณจะได้แต้มไปแค่ห้าแต้มเท่านั้นเอง ครับผม

เอาแค่คุณเลือกเพลงแบบปลาวาฬเกยตื้นอย่างนี้ก็ได้เพลงยุคนี้นี่คุณ ก็ได้ไปแล้วได้ไป

ทำไมทำไมไม่เลือกเพลงที่ได้คะแนนเยอะ ที่เลือกเพลงนี้

ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับคุณเจมส์
ตามกติการายการต้องได้คะแนนรวม สองร้อย คะแนนขึ้นไป

เจมมีคะแนนตุนอยู่ในมือแล้วห้าคะแนน

เชนต้องการอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนน

ไปเอาใจช่วยเขากันครับ
ทั้งทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย
แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง
เขียนลงกระดาษ เขียนลงไปหมดทุกอย่าง
ความหลัง ที่เธอทำช้ำใจ
ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รั
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจ
ง ยัง

พัน
ยังไว้อาจ
สนใจ
กว้าง
พอทำให้

ละ

ร้องไห้ เพราะ

ปวดใจ

รัก
ยังเพราะความสำคัญ
ยังเพราะความสำคัญ

ยังเพราะความสำคัญ
ยังเพราะความสำคัญ

เพียงเท่า

ย้ำข้อความ
คัญ

อาจสนใจ

คงพอทำให้

มันจะเจ็บ แม้มัน

และ
มัน จะทำ
เราร้องไห้
เพราะคือความ
จึง

ปวดใจ คิด
เส้นใต้เอาไว้
เธอไม่รอ คิ
เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลย

บัน แต่ มันเหมือนมันไม่

สอนใจทุกวันคำว่า

ลงคะแนนได้เลย

แนนถึงจะเข้ารอบต่อไป

เจมส์ ผลงาน
ของคุณ คือ ผลงาน
ของคุณในวันนี้คือ
คือ ไม่ผ่าน

ครับ ในมือ

หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะ

กันนี่ แต่สำหรับ

มา

กลับสู่รายกา

บ

สวัสดี

เพลงแนวไหนฮะ พอชอบ

ว้าว

สอง สองพันสิบสาม ปีพศ

ได้โบนัสไป ยี่สิบแปด คะ

ได้เลยครับ ดอยเต่าบ้านเฮากันดารหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ ทำงานซอกเบียหาเงิน

หาเงิน

บ่มี
ยังเพราะความสำคัญ

ฟ้ามาถึง ดอย

ฝน รัฐบา

คนบ่อับบ่จน

น ทำกลิ่นให้หนา

พี่น้องหมู่เฮาจากด

มาถึง

โอ้โห พี่คณิตปรบ

แปดขวบเนี่ย

นี่คือเขาเก่ง

มากเพราะว่าทั้งร้องด้วย

กันเนี่ยก็คือเป็นคือ

เวทีเลยนะลูกเวทีกว้างมากนะเต้นให้รอบเลยนะโอเคไหม

ไปด้วย มั่นใจมากว่า

แต่ว่ารู้สึกได้ถึงถึงความสนุก

ครับ คะแนนข้ามรุ่น

หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน

พอดว่าพอ

ครับ และสำหรับ

คือ เอาละ

สามารถมัดใจกรรมการได้อยู่หมัด ผ่านเข้ารอบ

ให้ได้ และ

ขายโจ๊กหมูที่จังหวัดกา

เชิญพบกับคุณก้าน โอ้โห ทำไมอะผีเสื้อ สวัสดี

แต่ในโทรทัศน์ ดีใจ โอ้โห

อะไรครับอายุเท่าไหร่ อุณากันนวลจันทร์

บุรีจ้า อาชีพแม่
หาค่ายโจ๊ก ธรรมดา นี่
ธรรมดาจ้า ขายมานานยังครับ

แล้วยี่สิบปีแล้วจ้ะ ตั้ง
พูดเนอร์หน่อยนะ ไม่น้อยนะจ๊ะ เนอร์มากๆเลย เครื่องมือ

อ้าวนี่ ยังไงยังไง ป้าป้าอันนี้ข้าม

วันนี้พก อับดุล เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรมาร้องคะ เก็บทรงไม่อยู่ค่ะ

ที่เลือกมาแล้วได้คะแนนเยอะเลย

อายุเลย เข้า อายุเลย นี่เล่น เป็นเล่นเป็น

ข้ามรุ่นสูงถึง หกสิบ
คะแนนอย่างเพลงเก็บ
ทรงไม่อยู่ สวัสดีชมรมคน
เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่

ปากัด

สามกรรมการอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน

หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด

ตัวเองนะไม่ได้ร่ำรวยอะไรเป็น

มีการตัดสินใจเพราะเป็นคน ชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็

จะได้เห็นเองว่าแซ่บขนาดไหนประกันจัดเต็มวันนี้ป้าเอาเพลงเก็บทรงไม่
อยู่มาแล้วร้องก็เหมือนจะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะป้าคิดว่าร้อยสี่สิบคะแนนมันส
บายอยู่แล้วจิ๊บจิ๊บประกันจะทำให้เต็มที่
เลยจ้ามาให้ชาวกาญจนบุรีเสียชื่อเด็ดขาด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
ครับผู้ดมรวมแล้วครับน้องพอร์ชก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมนะครับตอนนี้คุณมีอยู่ในมือครับยี่สิบแปดคะแนนจากคะแนนข้ามรุ่นนะครับที่เหลืออยู่ในมือกรรมการครับจะให้เท่าไรเชิญครับ
นั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังว่ามันช่างถูกใจ ทำไม

อายจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วล้อกันตายต้องคายเสียดายงั้นตั้งสติทำใจ

เราเมาดีกีว่าจะเป็นนักการ
ชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้น

พี่ตานีโอโอโอโอยตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่
ใจ ทำ

ทั้งเพลงนี้ ป้าร้องเพี้ยนเกือบตลอดเลยนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าป้าตั้งใจ
เพลงนี้อารมณ์มันคือมันต้องเก็บทรงไม่อยู่ไง อ่าใช่

ดังนั้นเนี่ยทรงก็เก็บไม่อยู่คีย์ก็เก็บไม่อยู่
แต่มันดีมากเลยฮะเพราะว่า
สิ่งที่ยากที่สุดในเพลงนี้คือจังหวะ
คือจังหวะแบบแรปมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของคนวัยคุณป้า
แต่คุณป้าทำให้เห็นเลยว่าอายุ
ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คนเราไม่รู้จักเพลงแนวใดก็ตาม

คือต้องขอแยกแยะเป็นอย่างนี้นะ

คือตอนที่ร้องไอ้เก็บทรงไม่อยู่เนี่ย
แกร้องเพี้ยนแต่พอเข้าท่อนแรปเนี่ย
มันไม่มีโน้ตไง มันเลยไม่เพี้ยน ใช่

ส่วนดีมากแล้วที่บอกว่าจังหวะการแรปเนี่ย
มันมีแรปหลายแบบ แล้วแกร้องได้พยางค์ทุกแบบเลย ครับอืม
ตรงที่เพี้ยนน่ะไม่ใช่สาระสำคัญเลย
สาระสำคัญคือแกสามารถจะรันเพลงทั้งเพลง
เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้
เก็บทรงไม่อยู่จริงอะ เพื่อ
เชื่อและชอบมากขอยึดเป็นไอดอลผมเลย
เดี๋ยวผมจะขอไปฝึกบ้าง เออ
จริงแล้วท่อนท่อนแรปนี่คือฝึกนานไหมครับ มันไม่ง่ายนะ

ก็ร้องเลย แล้ววัยรุ่นข้างบ้านคือเคยได้ยินป้าร้องเพลงนี้ไหม

ใน TikTok คนดูยอดสี่ล้านกว่าวิว
คือเพลงมันดังจาก TikTok ถูกไหมคะ

ซึ่งป้าเนี่ยดังจากติ๊กต๊อกด้วย

สองแสนแปด สองแสนแปดถือว่าเป็นคนดังแล้วนะ

ชื่อเต็มเลยเหรอคะ อ๋อ โอเค นวลจันทร์ ชื่อมัน

บุคลิกภาพการแสดงออกทุกอย่างคือใช่

ทุกอย่างคือใช่ อารมณ์เพลงยิ่งใช่

คะแนนที่ได้เนี่ยจะโอเคไหม
แต่ว่าโบนัสมันเยอะไงเดี๋ยวเรารอดูกัน เอาละ
ของเราครับเริ่มจาก หกสิบ คะแนนครับ จากคะแนน
จะถูกอกถูกใจในลีลาของป้ากันนะครับ แต่เรื่องการร้องป้าก็ยังมีปัญหานิดหน
ป้าว่าป้าไม่ได้เพี้ยนแต่ดนตรีอาจจะมีมั้งนิดหน่อย
ป้ามั่นใจว่าป้าต้องได้

ขอดูตาหน่อยได้ไหมฮะ

ถอดมาตาเหล่นี่ใช่เลย ใจ ชื่นใจโอเค
ล่อไม่ได้ป้า ผมไม่สำคัญเท่าสามคนนี้นะฮะในวันนี้นะฮะ
เพราะว่าต้องการ หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนนขึ้นไปอย่างที่บอกไปครับ

คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับวันนี้ผลงานของประกันคือ
ตามกติกาผู้เข้าแข่งขันต้องทำให้ได้ สองร้อย คะแนนขึ้นไป ถึงจะผ่าน
ป้ากันมีอยู่แล้ว หกสิบ คะแนน ต้องการอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน
เธอจะผ่านหรือไม่ลุ้นกัน
ผ่านครับ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีด้วยนะ

จากคะแนนข้ามรุ่นที่มีอยู่แล้ว หกสิบ คะแนนครับ ได้รับจากคณะกรรมการเพิ่มอีก สองร้อยสามสิบ คะแนนครับ
รวมเป็น สองร้อยเก้าสิบ คะแนน
ว้าวถือว่าเป็นการให้คะแนนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและสอง
ร้อยเก้าสิบคะแนนในวันนี้ผ่านครับประกาศยินดีด้วย ครับ คะแนนเยอะมาก โอ้โห

รอบหน้าป๊าจะโชว์ชี้ได้อะไรให้เราได้ดูกัน
บอกแล้วรายการนี้สร้างเพื่อป้า
เดี๋ยวรอบหน้าประกันจัดเต็มจ้า
และเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ น้องเฟร
วันนี้เลือกเพลงอะไรมาร้องคะ แรม
สวาทค่ะ โอ้โห เอาละครับน้องเฟรนขอข้ามรุ่นย้อนยุคด้วยเพลงลูกกรุง
เพลงนี้จะมีคะแนนข้ามรุ่นเท่าไหร่
เห็นเดือนรูปเขียวเกี่ยวกิ่งฟ้า เมฆน้อยลอยมา
และเฟรนจะคว้าตัวเข้ารอบได้หรือไม่ ช่วงหน้ามาฟังกันครับ
และเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ น้องเฟรน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรินรัตน์ฉิมท้วมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟรน อายุ สิบสอง ปีค่ะ
ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์ค่ะ
จุดเริ่มต้นในการชอบร้องเพลงของหนูนะคะ ก็มีอยู่ว่าพี่ชายค่ะ เป็นนักกีฬาลีลาศ
แล้วพี่ต้องเดินทางไปแข่งในจังหวัดต่างๆค่ะ หนูก็ชอบติดรถไปด้วย แล้วในรถคุณปู่ก็จะเปิดลำโพงระหว่างเดินทางค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นเพลงลูกกรุงแล้วก็เพลงลูกทุ่งค่ะ หนูก็เลยชอบฟังแล้วก็ชอบร้องเพลงแนวนั้นมาค่ะ
ถ้าสมมุติหนูได้รถนะคะ หรือว่ารางวัลจากรายการนี้ไปนะคะ หนูก็มีเป้าหมายนะคะว่าจะเอาไว้ใช้เวลาเดินทางไปประกวดร้องเพลง หรือว่าไปร้องเพลงที่ต่างๆค่ะ
นามสกุลคุ้นๆไหมฮะพี่ฟูฮะ
เป็นญาติกับพี่โจ บอยสเกลใช่ไหมครับ?

ก็ backup ให้ศิลปินด้วย แล้วก็ตามคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ก็มีเคยเล่นให้พี่ซานีด้วยค่ะ

เอ้า ลูกตะพุกเหรอเนี่ย

แล้วคุณแม่ก็เป็นนักร้อง ด้วยใช่ไหมคะ นักร้องค่ะอ๋อมี

มีเอ่อนักร้องท่านใดที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษไหมฮะ?

ตอนเด็กๆก็เคยชอบพี่ซานิเหมือนกันค่ะ
เคยชอบนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้ว เกลียด แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ พอ โตมาแยกแยะได้ก็เลยไม่ค่อยชอบแล้ว แต่ว่าแต่ ว่า คุณพ่อ คุณพ่อเตือนค่ะ คุณพ่อบอกว่าอย่าเอาเป็นแบบอย่าง อย่าเอาเป็นแบบอย่าง เตือนว่าอะไรนะ อ้าวนี่ไง ก็ถูกอะ ลูกลูกลูกใหญ่แล้วนะ ดี ดีดีฮะ

ดีครับเราเป็นเด็กเราต้องเชื่อฟัง ใช่วันนี้เลือกเพลงอะไรมา
เพลงนี้แต่งปี สองสี่เก้าเก้า แต่ว่า release จริงๆ
สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งก็เยอะอยู่ดีอะฮะ อืมเท่ากับว่าได้คะแนนข้ามรุ่นไป สี่สิบแปด คะแนนไปแล้วนะฮะ
วันนี้นะคะหนูมีคะแนนติดมือมาแล้วนะคะ สี่สิบแปด คะแนน
หนูก็คิดว่าหนูสามารถทำได้ สองร้อย อัพแน่นอนค่ะ
ขาดอีกแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนนเท่านั้น จึงจะผ่านเข้ารอบ
เธอจะทำได้หรือไม่ ไปเอาใจช่วยน้องเทรนกันครับ
เห็นเดือนรูปเขียวเกี่ยวกิ่งฟ้า เมฆน้อยลอยมา นภาสลัวมัวเกลื่อน ดวงดาววาแวมข้างแรมลับเลือน
เอ่ยแรมเดือนเหมือนเรารักแรมร้างไกล
ฉันคงมีกรรมติดตามย้อนอกเอ่ย
รักมาแรมร้อนไปได้
ดินฟ้าจะช่วยให้โชคที่ร้ายกลับดี
เด่นเดือนเลือนแรมครบเดือนก็แจ่ม งามนัก
หมุนเวียนตามจากราศี
แต่ความรักฉันแรมเลื
แรมเดือนแรมปีโทป่านชะนี้ยังไม่กลับมา
แม้เดือนแรมมองไม่พองสี
ดาวน้อยยังมี ระวีแทนที่ในลา
แต่อกเราหักด้วยแรมรัก
ลา จะเห็นใจใครมา

ขอบคุณค่ะ
เป็นเรื่องยากนะที่เด็กอายุสิบสองจะเข้าใจอารมณ์เพลงลูกกรุง
ยากมากกว่าคนอายุหกสิบจะเข้าใจเพลงเก็บทรงไม่อยู่ ครับ เพราะว่าอืม จริง

ไปตามเก็บเอาความเป็นเพลงลูกกรุงมาจากการฟังได้เนี่ย
เขาสื่อสารความเป็นเพลงลูกกรุงออกมาได้อย่างครบถ้วน
การอ้อยส้อยของเสียงของการร้องนี่ดีมากๆเลย
ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากบอกว่ายอดเยี่ยมมากค่ะ

ซึ่งบอกว่าคือเขาเป็นครอบครัวนักดนตรีอยู่แล้วค่ะ

พอมาเห็น เขาเรียกอะไรเป็นผลิตผลของของเขาเนี่ยอ่า

คือน้องเฟรนแบบอายุเท่านี้จริงเหรอ?
คือเขาเข้าใจรายละเอียดไปหมดเลยแล้วก็
ดีใจจังที่เจอเด็กอายุสิบสองที่เป็นคนใจเย็นอะ
เด็กในยุคนี้เป็นเด็กที่เวลาร้องเพลงจะใจร้อนหมดเลย

แต่เนี่ยเขาใจเย็นนั่นแปลว่า
เขาฟังเพลงเหล่านี้มาจนกลืนเป็นตัวเขาไปแล้ว

คือเขาแต่งเพลงมาเพื่อ ขับให้เสียงนักร้องเนี่ยเด่นชัด
การเรียบเรียงดนตรีทุกอย่างทำให้ได้ยินเสียงนักร้องชัดๆ
ซึ่งมันก็เลยทำให้ถ้าร้องไม่ดีจริงๆเนี่ย
เราก็จะได้ยินชัดเลยว่าว่าร้องไม่ดี
มันเน้นสมาธิอะมันเน้นการควบคุมเสียง
ควบคุมลมหายใจความนิ่ง
โอ้นี่เฟรนทำได้ perfect มาก

ทีนี้ครับยังมีคะแนนข้ามรุ่นไปแล้วนะฮะ
อยู่ในมือถึง สี่สิบแปด คะแนนครับ
ชะตาอยู่ในมือของกรรมการสามท่านนี้นะครับ

สาวน้อยวัย สิบสอง คนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
แถมเลือกเพลงแรมพิศวาส
ซึ่งห่างจากปีเกิดของเธอถึง สี่สิบแปด ปี
ทำให้ได้คะแนนข้ามรุ่น สี่สิบแปด คะแนน
ต้องการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนน
น้องเฟรมจะผ่านไหม มาลุ้นกัน
คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ
และผลงานของคุณ คือ
ผ่านครับ ขอบคุณค่ะ ผมต้องบอก

จาก สี่สิบแปด คะแนนที่มีอยู่ในมืออยู่แล้วครับ
ได้ไปจากคณะกรรมการ

รวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน
นี่คือเด็กอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้นครับ
ซึ่งผ่านเข้ารอบไปด้วยคะแนนรวมสูงมากๆ

เพราะว่าสิ่งที่หนูได้ทำไปนะ
อย่างเต็มที่ก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ

แต่ความสนุกและเพลงเพราะๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ

แรกรู้มึงก็ตายแล้ว เพราะฉันเคยทิ้งใคร เราลืมเสียงพี่ป้างไปเลย เท่ากับว่าได้แค่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง